ยังอยู่ที่เรื่องของอุบัติเหตุนะคะที่จังหวัดนครปฐมค่ะรถพ่วงคันหนึ่งนะคะไปเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์จนทำให้รถจักรยานยนต์เนี่ยล้มและรถพ่วงเนี่ยทับคนขี่รถ จักรยานยนต์ ไปเลยนะคะ แต่สิ่งสำคัญคือรถพ่วงคันนี้ไม่หยุดดูเหตุการณ์ไม่หยุดเพื่อที่จะช่วยคนขี่รถจักรยานยนต์คือชนแล้วหนีไปเลหวาดเสียวมาก ค่ะ ยนะคะรถที่ตาม
หลังเขามีกล้องวงจรปิด ค่ะ บันทึกเหตุการณ์ไว้แบบนี้เนี่ยค่ะเฉียวชนปุ๊บ หลังจาก นั้นไม่หยุดดูเลยนะคะ ตรงไปแบบนี้เลยค่ะ คือจุดนั้นน่ะมันเป็นจุดที่ทำให้ทางด้านซ้ายสุดเนี่ยมันเบียดเข้ามาเป็นเลนเดียวกันระหว่างซ้ายสุดกับเลนซึ่งรถพ่วงอยู่เนี่ยนะคะอาจจะเออ อุ๊ย ตายแล้ว อืม อา ชาวเน็ต ชาวเน็ตเขาเห็นคลิปนี้แล้วเขาก็มองเป็นสองมุมนะ บอกว่า จริง ๆ แล้วก็คือไม่ได้ซ้ำเติมนะคะ คนที่ได้รับบาดเจ็บก็คือมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ไม่ควรแซงซ้ายขึ้นไป มันก็อันตรายอยู่แล้ว อ่า ค่ะ อืม ใช่
ล้อคันดังกล่าวขับขึ้นไปทางด้านตัวเมืองนครปฐม
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบหมายเลขทะเบียน
กล้องวงจรปิดของรถคันที่ขับตามมา
ซึ่งถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญนะคะ
เพื่อจะติดตามตัวคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อ
มาสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ